อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ
คืออยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วย
โวยกินยาหน้าพังเละ

มีอาการก็คือไปซื้อยาแผนโบราณมาคุณ
เพราะว่าเธอหน้าร้าวจากอุบัติเหตุ
จะเอายาประสานกระดูกมา
พอทานไปคืนนึงเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยโอ้โหใบหน้าของเธอคือสภาพนี้เลยนะ

หน้าเป็นแผลผู้พองอักเสบตาบวมปิดปากเจอกินข้าวไม่ได้เลยค่ะ
เธอกินไปคืนนึงใช่ไหมวันหนึ่งคืนนึงแต่ว่า
ทั้งวันทั้งคืนนะเธอต้องกินตั้งยี่สิบสี่เม็ดนะ ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่แหละทีมข่าวของเราก็ไปถึงที่โรงพยาบาลเลยนะคะ

ไปเจอกับนางสาวทัศนวัลสังวานเพชรอายุ สามสิบสอง ปีหรือว่าคุณบิว
คุณบิวก็เล่าให้ฟังบอกว่าไปซื้อยาแผนโบราณเกี่ยวกับกระดูกมา
ก่อนหน้านี้คุณบิวประสบอุบัติเหตุคือหกล้ม
ทีนี้ใบหน้าไปกระแทกกับพื้น
ก็เลยทำให้กระดูกที่ใบหน้าร้าว
พอไปซื้อยาแผนโบราณมาหมอก็หยิบยามาให้สองขวด

ระบุชื่อยาว่ายาเส้นและยาลูกกรอน
นาวหอยปราศจากสเตียรอยด์
หมอแผนโบราณบอกว่ายานี้เป็นยาประสานกระดูก

กระปุกละ๑๒๐บาทจ่ายเงินไปสองร้อยสี่สิบบาท
ทีนี้เธอกินกินยาเป็นกรรมเลยค่ะคุณผู้ชม

เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนมื้อหนึ่งกินหกเม็ดนะคะ

เธอก็คิดว่าอาการน่าจะค่อยดีขึ้น

ตอนที่เธอล้างหน้าแปลงฟันเนี่ยเธอรู้สึกว่า
เอ๊ะทำไมใบหน้าข้างซ้ายของเธอไม่มีความรู้สึก

แล้วมีตุ่มเม็ดใสขึ้นมาตามใบหน้าด้านซ้ายด้วย
ตอนนั้นเธอก็คิดว่าเป็นเริมหรือเปล่า
แฟนก็เลยบอกว่าไปหาหมอละกัน
หมอแผนปัจจุบันจะได้ให้ดูว่าเป็นอะไร
ปรากฏว่ามาที่โรงพยาบาลระยองนี่แหละค่ะ
คุณหมอบอกว่าไม่ได้เป็นเริมนะแต่ว่าแพ้ยา
หมอก็เลยฉีดยาแก้แพ้ยาขยายหลอดลม
แล้วก็ให้ยาแก้ปวดจ่ายยามา
ทีนี้เธอก็บอกบอกว่าแฟนโทรไปที่ร้านขายยา
บอกกับทางร้านว่าซื้อยามาทานแล้วก็แพ้ยา

เพราะว่าเธอกลับไปที่ร้านเดิมแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะ ทางร้านบอกว่าเนี่ยไม่ได้แพ้ยา เป็นงูสวัสด์เนี่ยเขาเรียกว่าอาการงูสวัสด์เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เดี๋ยวให้ยาไป
ไปขับพิษไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ฟรีเลย

ทีนี้เธอบอกว่ากลับมาเนี่ย เธอก็กินไปอีก

เพราะว่าแพทย์แผนโบราณเองก็บอกว่า
รักษามาหลายชั่วอายุคนแล้วรักษามาหลายปี
ไม่เคยมีใครที่แพ้ยาเลยเพราะยาไม่ได้ใส่สเตียรอยด์นี่
เอาไปฟังเสียงเธอกันนะคะ ยังข้องใจว่าแพ้ยาได้ไง ก็เลยตอนเย็นโทรไปหาหมอที่คลินิก เขาบอกเอาคนไข้มาดูดิ พอมาดูมันก็เลยสรุปว่าเขาบอกไม่ได้แพ้ยาเขานะ เกิดจากงูสวัสด์ เขาก็
ให้ยามาใหม่ฟรีๆสามกระปุก ให้มากินอีก ก็กินอีก พอกินอีกทีนี้ก็หายใจไม่ออกเลย แล้วก็เหือดเต็มหน้าชา

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแพทย์แผนปัจจุบันก็บอกนะ
บอกว่าอาการที่เป็นไม่ใช่งูสวัสดิ

แล้วต้องพักรักษาตัวนอนดูอาการที่โรงพยาบาล

เพราะว่าคุณหมอเองก็อยากให้ใบหน้ายุบ

คืออาการต่างอยากให้เบาบางลงก่อน

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะคือเธอเนี่ย
บอกว่าเธอมีโรคประจำตัวคือโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ดังนั้นแพทย์แผนปัจจุบันบอกเลย
คนที่เป็นโรคแบบนี้แพ้ภูมิตัวเองแบบนี้
อย่าไปทานยาแผนโบราณสั่งห้ามมาเลยนะคะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบหน่อยว่ายาแผนโบราณที่ซื้อมานี้

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐเขาก็มีโอกาสได้ไปถามแพทย์แผนโบราณ

เขาก็บอกนะบอกว่าร้านนี้เปิดมาตั้งแต่รุ่นปู่แล้ว
ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยแม้แต่คนเดียว
ยาในร้านผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติไม่มีสารสเตียรอยด์
ไม่มีทางที่จะทำให้เกิดอาการแพ้รุนแรงแบบนี้

เดี๋ยวต้องให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหน่อยนะคะ